เอาแบบนี้ก็มีด้วยนะคะปกติหึงแฟนตัวเองเนี่ยก็เคยเห็นอยู่บ้าง
แต่หึงแฟนคนอื่นนี่งงนะ

คือเขาชอบผู้หญิงคนนึงแต่ผู้หญิงคนนั้นมีแฟนอยู่แล้ว

แต่มันไม่ได้หึงเปล่าคุณผู้ชมเพราะเขาเอามีดไปแทงแฟนผู้หญิงคนนั้นจมกองเลือดแบบนี้ค่ะ

นี่ดีนะตำรวจจับตัวไว้ได้ทันอาการผู้ชายคนนี้สาหัสนะคะ

คนก่อเหตุชื่อโทนนะคะอายุสามสิบแปดปีค่ะ
คนเจ็บชื่อนายนิรันดิ์อายุสามสิบหกปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าเมื่อวานนี้นี่คือในโทนใส่แว่นเนี่ย
เหตุการณ์นี้นะคะตำรวจได้รับแจ้งมาตอนเจ็ดโมงเช้าว่ามีคนถูกแทงนะคะ
หน้าร้านขายยาตลาดบางแคร์
พอลงพื้นที่ปุ๊บนายนิรันดินี่นอนจมกองเลือดเลยที่ท้องนี่มีบาดแผลถูกแทงหลายแห่งค่ะ
กู้ชีพรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมะลินะคะ
คนเห็นเหตุการณ์ชี้มือเลยบอกนี่ค่ะคุณตำรวจโทนคนนี้เป็นคนแทงค่ะ
โมงกว่าตำรวจก็ตามไปจับตัวในโทนได้ก็ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเท่าไหร่อะค่ะ
ตอนเจอตำรวจปุ๊บโทนนี่พิรุษออกชัดเลยลุกลี้ลุกลนเลิกลากไปหมด
ขากางเกงก็มีคราบเลือดพอตรวจค้นตัวเอามีมีดเหน็บอยู่ที่เอว
ค้นเจอมือถือของนายนิรันดิ์อีกมัดแน่นหนาขนาดนี้หนีไม่รอด
โทนก็รับสารภาพบอกว่าแทงนิรันดร์จริงแล้วเผลอหยิบมือถือนิรันดร์มาด้วย
โทนบอกว่าเขาเป็นคนเร่ร่อนไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
คือปกตินายนิรันดิ์จะมาจัดร้านตีห้าแฟนสาวจะมาจัดร้านตอนเจ็ดโมง
ตอนเกิดเหตุในโทนหึง
หึงที่ผู้หญิงที่เขาชอบอะ เป็นแฟนกับนายนิรันดร์ อ้าว

วันนี้เราส่งคุณวิรยุทธ์ปราณีลงพื้นที่นะคะที่หน้าร้านขายยาตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
คือแม่คงแม่ค้าตรงนั้นเขาบอกว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยเพราะตีห้าเนี่ยยังไม่ได้ออกมาเปิดโรงเปิดร้านขายของกัน
แต่ถามว่ารู้จักโทนไหมรู้จักนะ
โทนคนนี้เมื่อหลายปีก่อนก็เป็นคนมาช่วยขายอาหารใส่บาตรพระในตอนเช้ากับแฟนนิรันดร์นั่นแหละ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขามีความสัมพันธ์กันมากกว่าเพื่อนหรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นก็เห็นในโทนหายไปพักหนึ่งแล้วก็เป็นนายนิรันดิ์มาแทนที่
แล้วก็เห็นว่าอ้าวนายนิรันดร์ก็มาเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม
ก่อนเกิดเรื่องเห็นว่าในโทนมานั่งจ้องอยู่แถวหน้าร้านหลายวันแล้ว
แล้วอยู่ก็บุกมาแทงนายนิรันดิ์เช้ามืดเมื่อวานนี้เลย
ทีมข่าวเราก็ไปที่สะพานข้ามคลองภาษีเจริญนะคะ
จุดที่ตำรวจไปจับตัวในโทนเอาไว้ได้ค่ะ
มันอยู่ใกล้กับอาคารพาณิชย์ร้างสามชั้นที่น้าสาวของนายโทนอาศัยอยู่

ทีมข่าวก็คุยกับชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงบอก

เหมือนสติอาจจะไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่
บางทีก็พูดคนเดียวเล่นคนเดียวเป็นประจำ
เวลามีใครไปพูดคุยด้วยก็ถามคำตอบคำ
แต่เท่าที่ดูก็ดูเป็นคนไม่มีอะไรนะ

นี่งงเหมือนกันเลยว่าถึงขั้นไปแทงคนเกือบตายเลยเหรอ
รู้สึกว่าสติเขาไม่ค่อยนั่นอะไม่ค่อยต้องต้องอะ สติไม่ค่อยดี เห็นเขาต้องต้องนะ บางทีเขาเล่นเหมือนเด็กๆอะยายก็ไม่ค่อยรู้ เล่นเล่นประมาณไหนครับเล่นแบบเด็ก ก็แบบเอาของเล่นมาเล่นมั่งอะไรมั่งเงี้ยลูก คือว่าเขาเก็บของเก่ากันอย่างเงี้ยเขาก็มาอาศัยอยู่อย่างเงี้ย

นายนิรันดิ์ตอนนี้อาการก็คือพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่ว่ายังคงอยู่ในห้องไอซียูอยู่เลยค่ะ
เราก็พยายามจะคุยกับแฟนสาวของนายนิรันดร์
เธอก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ
ตำรวจสนเพชรเกษมก็สอบปากคำในโทนอย่างละเอียดค่ะ

มากเพราะเขาเคยคบกับแฟนสาวของนิรันดิ์มาก่อน

คบมาก่อนแล้วพอกลับมารอบนี้อะ
ทำไมไปมีแฟนใหม่อะไปคบกับนิรันดร์ได้ยังไงอะ

แล้วก็เลยไปไล่แทงนิรันดิ์ที่ท้องหลายแผลเลย

ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าพกพาอาวุธ แล้วก็ข้อหารักทรัพย์ด้วยเพราะว่าหยิบมือถือของนิรันดร์มาด้วยอะค่ะ